เอาล่ะคุณผู้ชมคะถึงจะเป็นรุ่นเก่าแต่บอกเลยว่าเก่าสุดเลยนะคะ
สำหรับศิลปินแห่งชาติคุณอาสะอาดเปี่ยมพงศาลวัยแปดสิบหกปี
ล่าสุดได้รับปริญญาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตกิติมศักดิ์จากสถาบันกันตนานะคะ
เมื่อวานก่อนทางบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความยินดีมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ
คือต้องบอกแบบนี้นะคะว่าคนเราเนี่ยนะอายุเนี่ยไม่สำคัญการเรียนรู้เนี่ยไม่มีวันสิ้นสุด
เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสได้เรียนก็เรียนต่อไป
ศิลปินแห่งชาติคุณอาสะอาดของเราเป็นตัวอย่างเอาไว้เลย